คุณผู้ชมคะคือเอาตรงนะพอดูข่าวเนี่ยที่แบบน้ำมันท่วม
แล้วยิ่งถ้าเกิดใครอยู่ในกรุงเทพนี่แทบจะไม่กล้าไปจอดรถที่ชั้นใต้ดินแล้ว
แล้วฝนมันตกมาแป๊บเดียวน้ำท่วมรถสามคันนี้จมไปกับน้ำหนึ่งในนั้นเนี่ย
จริงเหตุการณ์นี้ช่วงวันเสาร์ฝนตกหนักมาก
ครับแล้วที่คอนโดนี้ฝนตกไม่ถึงสิบนาที
ปรากฏว่าน้ำเนี่ยเต็มพื้นที่ใต้ดินแล้วแล้วคือมันท่วมถึงตรงประตูรถแล้วอะค่ะ
เอารถออกมาไม่ทันทีนี้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวน้ำแข็งจะให้ดูด้วย
ความคืบหน้าเรื่องนี้เพราะว่าเราก็ตามข่าวนี้มาตลอดช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
แล้วน้ำมันลดแล้วการเคลื่อนย้ายรถเป็นยังไง

คอนโดนี้อยู่แถวถนนเทพรักษ์ผนโยธินค่ะ
เมื่อกี้คันดำเมื่อกี้ก็เน้นคันนี้ก็เบ้นอีก นี่ไงแล้วคิดดูสิ
ระดับน้ำมาสองเมตรมิดหัวคุณผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวคันนี้
ดูเอี่ยมใหม่อยู่เลยนะ ป้ายแดง โอ้โห ป้ายแดง อืม
ป้ายแดงน้ำท่วม โอ้นี่อะไรแอคคอร์ด โอ้โห เบนซ์ป้ายแดง เออ
ทีนี้เพจสายไหมต้องรอดเนี่ยนะคะก็ต้องระดมเอาเครื่องสูบน้ำ
สูบน้ำออกถึงตอนนี้น้ำแห้งหมดแล้วก็จริง
ไปคุยกับประธานกรรมการนิติบุคคลของคอนโดแห่งนี้นะคะ
คุณพิชาม วัชระสิริพัฒน์ค่ะบอกว่าฝนตกหนักไง
น้ำมันก็เลยไหลเข้าท่วมผิวตรงจราจรตรงหน้าคอนโดนะนะ
ไหลเข้ามาข้างในไม่ถึงสิบนาทีเต็มอาคารจอดรถชั้นใต้ดินแล้ว
แจ้งแล้วนะบอกให้ลูกบ้านย้ายรถแล้วนะแต่มันไม่ทันจริงค่ะ
จริงเราแจ้งลูกบ้านแบบเร็วมากแต่ไม่สามารถเอาเอารถออกมาได้ค่ะ
แสดงว่าภายในสิบนาทีน้ำก็คือปริ่มเท่ากับระดับที่เราเห็นในสื่อโซเชียลเลยคือตอน
ประมาณสิบนาทีน้ำขึ้นเขาแล้วค่ะ เขารถมันก็ไม่สามารถสตาร์ทได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ค่ะคุณพิชามนบอกมาแบบนี้ว่าโอ้โหท่วมนิดเดียวเนี่ย
ก็อะสิบนาทีน้ำครึ่งเข่ารถก็สตาร์ทไม่ได้แล้ว
ทีนี้ค่ะเมื่อคืนสามทุ่มเจ้าของเบนส์ป้ายแดง
มาย้ายรถออกจากลานจอดใต้ดินแล้วนะ
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูสภาพอันนี้ตอนที่ต้องให้รถมาช่วยย้ายออกเลยนะ

อันนี้ Accord อันนี้เบนซ์ป้ายแดงคันนี้นี่แหละค่ะ

แล้วเสียหายทั้งคันปรากฏว่าประกันรถหมดอายุด้วย
อ้าว เฮ้ยป้ายแดงประกันหมดแล้วเหรอ?
อาจจะเป็นป้ายแดงที่แบบยังไม่ได้เปลี่ยนป้ายหรือเปล่า เออ
อันนี้เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบสภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็น

โดเขาบอกว่าเดี๋ยวคอนโดจะพยายามหาทางเยียวยาความเสียหายให้นะ
เพราะว่าทางคอนโดเองก็มีการทำประกันแต่แต่
อันนี้ต้องบอกก่อนนะเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบ
ดูก่อนว่าประกันของคอนโดมันครอบคลุมไหมกรณีเกิดน้ำท่วม
แล้วรถของลูกบ้านคอนโดได้รับความเสียหายอันนี้มันครอบคลุมด้วยหรือเปล่า

คือประกันเนี่ยถ้าจะเอาภัยธรรมชาติด้วยมันต้องจ่ายเบี้ยเพิ่ม
มันจะต้องซื้อเบี้ยเพิ่มแต่อันนี้ไม่รู้มีหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวเขาไปตรวจสอบ โอ้โอเคป้ายแดงนี่น่าจะ สามสี่ ล้านนะ
ขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ไปดูอาจารย์ชัชชาติหน่อย
ผู้ว่ากทมครับนี่ไปเลยไปย่านบางเขนครับ
ไปดูสถานการณ์น้ำก็ไปตรวจสอบจุดนี้
ซึ่งอาจารย์ชาติชาติบอกว่าปัญหาน้ำท่วมขังในกรุงเทพ
ปัจจัยหลักคือน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยามันสูงกว่าน้ำในลำคลอง
ก็เลยไม่สามารถเปิดประตูระบายน้ำได้ครับ
ทำยังไงล่ะต้องติดเครื่องสูบน้ำแล้วก็ใช้การสูบออกเท่านั้น
ซึ่งหากน้ำในคลองลดเดี๋ยวภาพรวมมันจะดีขึ้นนี่อาจารย์เขาบอกนะ
นอกจากนี้ อาจารย์ชัชชาติก็ตอบคำถามด้วย
คือมีบางคนโจมตีการทำงานของอาจารย์

อาจารย์ชัชชาติบอกว่าทุกคนก็มีสิทธิ์วิจารณ์
แต่ทุกอย่างต้องใช้เวลาไม่สามารถจะแก้ได้ในระยะสั้นครับ

คุณชูวิทย์บอกว่าเนี่ยผู้ว่าโดนวางยาเรื่องน้ำท่วม
ทำไมอะทำไมที่กรทมเขามีเพศรัชกรเยอะเหรอ หรือไง
ไม่ใช่ วางยาคนละความหมายกัน ทีนี้ ยังไง อ้าวเหรอ
ใช้คำว่าวางงานใช่ไหม
ตอนแรกอาจารย์ก็งงวางงานคืออะไร

นี่แหละเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องฟังหน่อยไหมฟังอาจารย์ชัชชาติตอบหน่อยค่ะ ไม่มีไม่มีผมว่าคิดบวกนะผมว่าทุกคนทำงานเต็มที่นะไม่มีประโยชน์ที่จะมาวางยากันเพราะว่าเราทำงานเป็นทีมไงไม่ได้ทำงานคนเดียวงั้นผมว่า
ทุกคนแล้วก็เห็นทุกคนทำงานหนัก แต่ว่าก็อันนั้นก็แล้วแต่มุมมองของคนนะถือว่าเราก็มีมุมมองที่แตกต่างกันแต่ผม
คนที่มองบวกผมเชื่อว่าทุกคนร่วมมือเราไม่เคยเห็นผอเขตที่ทิ้งงานเราลงไปผอเขตก็มาลุยกับเรา แล้วก็มีการประสานงานตลอด
ทุกหน่วยงานก็ร่วมมือกันดีนะ นี่นะฮะ คือก็ตอบแบบ เขาเรียกอะไรผู้ใหญ่ตอบแบบ
คือก็ลงมาดูงานเองมาลงพื้นที่ก็เห็นทุกคนช่วยกันหมด
ไม่มีหรอกวางยาวางงานอะไรนะครับ
แต่ว่าด้วยปัจจัยทางธรรมชาติ ค่ะ

ครับ โอ้ แล้วนี่เรา นะ อืมก็ต้องแก้ปัญหาคือคือท่านชัชชาติอะ
ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ ด้วยด้วยด้วยตำแหน่ง ครับ
แต่ก็ต้องหาทางบรรเทาความเดือดร้อนนะครับ
อันนี้เป็นปียังไม่ปีแรกที่ท่านมารับตำแหน่ง
ลองดูว่าท่านจะแก้ปัญหาได้ไหมในอีกปีถัดปีถัด
ไปนะแต่ก็จะเห็นไงว่าแบบว่าทางผอเขตแต่ละเขต

ผู้ว่าเขาไม่รู้พื้นที่เท่าท่านนะฮะ

แล้วเอารถไปจอดชั้นใต้ดินอย่างบางคอนโดมันไม่ใช่แค่ บี หนึ่ง ไง
มีบีสองบีสามเนี่ยใจตุ้มต่อมไม่อย่างนั้นเป็นแบบนี้นะ
อีกหน่อย อีกหน่อย ฝนตกตกนะ ไอบีสองบีสามน่าจะเหลือที่ว่ะ ภาพไปดู